ไปดูต่อกันที่เรื่องฮือฮาทั้งต้นสัปดาห์กันเลยดีกว่านะคะ
หลายคนตอนกลางค่ำกลางคืนไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้วเพราะว่าเห็นแล้วมันกระแทกตาเข้าเต็มเลยนะคะ
สำหรับกล้ามของพี่หมากปรินจะเรียกพี่หมากก็ไม่ได้สิตอนนี้ต้องเรียกพี่เทียนของน้องเมยนั่นเองนะ
ละครกำลังยอดฮิตแล้วก็เป็นที่นิยมมากออกอากาศไปต้นสัปดาห์สองตอนล่าสุดนี้นะคะ
เป็นสองตอนที่เชื่อว่าคุณผู้ชมเมากล้ามหมากกันอย่างแน่นอนเพราะว่า
ฉากถอดเสื้ออวดซิกแพคแบบทียิบแทบจะทั้งเรื่องแล้วจริง
แล้วคือไม่ได้มาทงมาถอดกันแบบง่ายนะคะเพราะว่าแต่ละฉากเนี่ย
หลายคนบอกว่าทำเอาลุ้นอยู่เหมือนกัน
อย่างตอนอาบน้ำเนี่ยแหมอาบน้ำแบบมีเสามากั้น
แฟนละครเขาบอกแหม่ขัดใจนิดหนึ่ง
ฉากนี้แหละคุณผู้ชมก็ดูกันไปวับแวมใจวิวมากคุณค่ะ
แต่เวลาเขาถ่ายเขาก็มีเซฟกันอยู่แล้วนะฮะ
ดิฉันเชื่อว่ามีคนแคปภาพแล้วซูม
เออใครทำยกมือได้หลังจอนะคุณผู้ชมนะ
หรือจะแบบอาบน้ำกลางแจ้งก็มีค่ะนุ่งสโรงพื้นบางนะคะ
เพราะว่าในละครมันมีฉากที่เขาต้องเดินทางไปเที่ยวที่พม่ากันนั่นเอง

แล้วก็มีห่มผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวพื้นเดียวก็จัดให้
แล้วก็ยังมีแต่งตัวเป็นพระอภัยมณีไปเป่าคลุยกับชุดไทยเปลือยท่อนบนอีก
เอาเข้าไปเออเอะอะถอดเอะอะถอด
เขาบอกว่าไม่ปรานีจิตใจเอฟซีเลย
นั่งเลือดกำเดาพุ่งกันอยู่หน้าจอนะฮะ
ถอดเก่งขนาดนี้แล้วคิมเบอร์รี่โอเคหรือเปล่า
คราวที่แล้วฉากเลิฟซีนกับน้องเมย์เนี่ยเห็นบอกเลยว่าบ้านเกือบแตกแล้วนะจ๊ะ
คราวนี้ไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าคนดูได้กำไรเพียบฟินเวอร์
หลายคนภาวนาบอกว่าอยากให้ต้นสัปดาห์เวียนกลับมาเร็วจะได้เจอพี่เทียนในเวอร์ชั่นของคุณหมาก
แล้วก็น้องเมย์ความน่ารักของมิวนิษฐานะคะหลายคนพยายามจะจิ้นตัวเองพยายามจะอยากเป็นน้องเม
นี่แต่ก่อนที่จะมาจิ้นได้ขนาดนี้จำได้ไหมตอนนั้นผู้จัดละครพี่แอนทองผสมบอกให้หมากกับน้องเมยเนี่ยไปลดความอ้วนมาก่อน
เพราะทั้งคู่ทำยังไงไม่รู้น้ำหนักพุ่งเอาพุ่งเอาแต่เห็นแบบนี้แล้วโหดูน่าจะฟิตจัดฟิตหนักเหลือเกินนะคะคุณผู้ชมค่ะ